ล่าสุดที่รายงานของเมื่อวานนี้ร่วมกตัญญู
จริงมีหลายหน่วยงานใช่ไหมคะ
มีมีโลตันยูครับอ่าตำรวจน้ำนะครับอ่า
บริษัทเอกชนที่ค้นหาของใต้ทะเลครับผม ค่ะ
ก็ เมื่อวานนี้ก็ยังเป็นบ่อเดิมอยู่

เป็นบ่อใหญ่ที่สุดของบ้านใช่ไหมคะ?

เบื้องต้นเนี่ยเรารับแจ้งข้อมูลจากทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ทางที่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปสืบพยานมา

อย่างที่บอกค่ะคือขอบบ้านเขาจะจะชัดเจนมาก
เพราะว่ามันถูกกั้นด้วยเหมือนกับเส้นคลองอันนี้ใช่ไหม

ทีนี้พอเข้ามาส่วนที่มันเป็นกรณีจริงเลย
จริงตอนแรกอยู่บนดินก่อนก็คือขุดเจอ

ขุดเจอยังไม่พอข้อมูลที่ได้มาต้องงม

ณวันนั้นนะคะณวันนั้นที่คุยไปคือไปประมาณนี้แล้ว
เหลือแค่โซนนี้ซึ่งมันมีเหมือนมันมีไม้น้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เป็นเป็นเป็น
เป็นวัชพืชแล้วก็เป็นต้นมะขามเทศใหญ่ที่มันล้มขวางอยู่ครับ อ๋อ
แล้วตกลงได้เอาแบ็คโฮลมาขุดอะไรไหมคะ
เอาออกครับหลังจากหลังจากที่เข้าไปประชุมกับทางสน แล้วก็ทาง ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ
ก็สรุปกันว่าให้ลื้อตรงนี้เพื่อที่จะค้นหา

ใช่ครับ ออกหมด แล้ว ไม่ได้เจอตอนที่ขุดเอาไม้เอาเอาไม้เอาต้นไม้ออกไม่ได้เจอตอนนั้น

เสียเวลาไปเยอะไหมคะตรงนี้
ตรงนี้ตั้งแต่เช้าฮะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เยอะครับ

คือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ส่วนที่ เขาขยับพวกนี้ออกไปก็ทำไปนะครับ
แต่ในส่วนที่ค้นหาของพวกผมก็ค้นหากันไป นะครับ
สุดบ่อเขาจะอยู่ประมาณที่เราเห็นขอบเนี่ยครับ
ถึงสุดบ่อที่เป็นตัว L อืม

จริงแล้ววันนั้นเราก็ติดต่อร่วมกับตันยูนะคะ
มากันไม่ทันวันนั้นเป็นร่มใส่อธิบายให้ฟัง
คือทีนี้คำถามคือว่าวันนั้นเท่าที่ฟังร่มไซเนี่ยที่ที่ช่วยกันไหลกู้ภัยเนี่ยนะคะ
ดูเหมือนมันละเอียดมากแล้วนะทำไมยังเจออีกอะคะ

คือผมไม่ทราบการทำงานของร่มใสนะครับ
แต่การทำงานของผมเนี่ยผมหลังจากที่ประชุมแล้วผมจะตีเป็นสเกลมาเลยครับ

ที่เราเห็นในโทรทัศน์ที่ว่าเป็นเส้นสีแดงขาวนะ

ที่เราจะแบ่งนะฮะหนึ่ง

ในการทำงานนักกู้ภัยใต้น้ำเนี่ยสี่ท่านนะครับต่อหนึ่งรายนะครับ
เราจะเริ่มดำนะครับ ตั้งแต่ขอบสระด้านนี้จรดถึงขอบสระด้านนี้นะครับ อ่าอ่า
แล้วเพื่อความชัดเจนก็จะนำขึ้นไปอีกนะครับเพื่อความละเอียดของแต่ละช่อง
คือกวาดลงไม่ใช่กวาดคือลงมาแล้วขึ้นไปอีกคือสวนขึ้นไปใหม่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เพื่อในการทำงานที่จะบอกว่า ช่องเดิมอะนะคะ อ๋อ
เราได้ค้นหาร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ในทั่วบริเวณเพราะในเมื่อวานที่เราไปกันเนี่ย
ทีมดำน้ำนะครับทั้งหมดสามทีมเนี่ยก็คือประกอบด้วยรันยู
เจ้าที่ตำรวจน้ำและบริษัทเอกชนนะครับซึ่งเป็นเจ้าที่ทำงานการอยู่แล้ว
พอเราทำตรงนี้ได้ครบเนี่ยมันจะสามารถจะบอกได้ว่า
เราค้นหาได้กี่เปอร์เซ็นต์ของงานครับผม ทีนี้ค่ะที่ฉันถาม พี่เล็กแบบนี้ว่า
จริงแล้วคือข้างในในบ่อนี้ถือว่าเป็นการดำน้ำขุ่นใช่ไหมคะ ครับ

กล้องอย่างนี้มองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ ดำอย่างเดียว คลำอย่างเดียว ครับ ครับ
ตกลงเป็นลักษณะที่พบคือเป็นหีบเหล็กใช่ไหมคะ

แต่เมื่อสัมผัสแล้วก็รู้ว่าเป็นวัตถุอะไร

จุดที่พบหีบเหล็กของเมื่อวานล่าสุดตรงไหนคะ

เดี๋ยวตรงนี้นะฮะเราสังเกตจากสุสานนะครับ

ใช่ครับจะอยู่ในกกป่ากกแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ
ทางน้ำออกมานิดเดียวนะครับ
ตรงนี้มันก็จะมีแบบว่าไม้น้ำอะไรอย่างนี้

คืออันนี้เราใช้ใช้มีด

ใช่เพราะว่าเราไปใช้ตรงนั้นไม่ได้
จะทำลาย หลักฐาน
เราก็ใช้เจ้าที่ของเราดำลงไปด้วย
ตัดโคนตัดอะไรเพื่อเพื่อเกลี่ยตรงนี้ให้มันโล่งออก
แล้วพอพอเจอเสร็จแล้วลักษณะที่บอกว่าคือมันมันมันผุแล้วเนี่ยนะคะ
คือยังไงคะคือมันมีรูมีรอยรั่วออกมาจากหีบหรือไง
คือด้วยหีบใบนี้ครับมันมีต้นกกเนี่ยแทงทะลุจากข้างใต้ขึ้นมา
โอ้ งั้นเลยนะ นะครับ แล้วก็มีด้านบนที่ปกอยู่ด้วย อ่า
เราก็ค่อยๆทำอะครับเพราะคือหลังหลังจากที่เจอปุ๊บเนี่ย
ผมก็เรียกกำลังทั้งหมดขึ้น คือไม่ให้ทำงานต่อ
เพราะเราต้องขึ้นมาวางแผนกันก่อนว่าการที่เราจะนำขึ้นมา
และให้วัตถุพยานมันมันคงสภาพให้ดีที่สุดเนี่ย เราจะทำกันยังไง
แต่ตอนนั้นคำเจอแล้วว่ามันผูกคำเจอแล้วว่าแม้กระทั่งต้นกกยังทะลุ
จนทะลุหีบเลยใช่ไหมคะทีนี้ตอนเวลาเอายกขึ้นมายกขึ้นมายังไงคะ
เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้โล่งก่อนนะครับ แล้วก็นำเอาตะข่ายตะข่ายตาที อ่า
พับสองเป็นสองทบนะครับเพื่อที่จะ สอด ให้ทั้งเหนียวทั้ง
ใช่ครับเพื่อที่จะสอดเข้าไปใต้รังเพราะว่าหีบใบนี้มันมันอยู่ลักษณะอย่างนี้
แซะพื้นใต้หีบใช่ไหมคะใช่ครับอ่าแล้วก็เอาตะข่ายเข้าไปรอ
ใช่คือแม้แต่ตะข่ายเนี่ยเราดูว่าละเอียดแล้ว
เรายังต้องเอาผ้าดิบอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อกันไม่ให้วัตถุพยานเนี่ยมันมันหลุดรอดไปเลย
ทีนี้ค่ะพอเอาขึ้นมาค่ะเอาขึ้นมาท่านไหนอธิบายให้ฟังได้บ้างว่า
ตกลงแล้วที่เจอเลยเนี่ยสภาพมันอยู่กันยังไงข้างในหีบคะ
กลับไปเปิดที่ด้านเดิมด้านปฏิบัติการ
ใช่ครับก็คือในหีบตัวนี้ก็คืออย่างที่พี่เล็กเล่าก็คือมันผูกนะฮะ
เราเป็นก่อกกแล้วก็เป็นโคลนขึ้นมานะครับเราได้ขึ้นมาทำคันคัดแยกด้านบน ค่ะ

พอทางการคัดแยกทั้งหมดแล้วเนี่ยในรังดังกล่าวมีทั้งหมดอยู่โครงกระดูกสามสิบสองชิ้นครับผม
สภาพมันเป็นลักษณะแตกหักหรือว่ามันเป็นชิ้นสมบูรณ์คะส่วนใหญ่
ด้านในรังที่เราขึ้นมาครับส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นที่สมบูรณ์ครับผมกระโหลกสมบูรณ์กรามสมบูรณ์
ลักษณะการเรียงของของ มันเรียงอยู่ไหมคะ
ไม่ครับคือไอ้กอกไอ้กอกกเนี่ยครับที่มันแทงขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่าสมมติมีโครงกระดูกอยู่ใช่ไหมครับ
กอกกมันแทงขึ้นมามันมีกิ่งมีอะไรมันก็จะแยกออกไปอย่างเงี้ยแต่ ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในกล่อง อ๋อ
คืออย่างนี้ถ้าสมมุติเรามองลงไปเนี่ยเราสามารถบอกได้ไหมคะว่าสภาพของโครงกระดูกเป็นลักษณะนอนหันทางไหน
ไม่ได้เลยนะแต่แต่เป็นการกองกันอยู่ส่วนใหญ่เป็นชิ้นสมบูรณ์ที่สามารถบอกได้
โดยมีกระโหลกอยู่ด้วย ใช่ไหมคะแล้วนอกเหนือจากนั้นในนั้นมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมในหีบอีกคะ มีกระโหลก

คือในในในในที่ตรงนี้เราก็จะได้นำเบลมาอีกหนึ่งลูก
นะครับคือแล้วก็กระดูกกระดูกน่าจะเป็นท่อนแขนอีก

แสดงว่ามีบางส่วนไม่ใช่กระดูกบางส่วนก็คือไหลออกมาแล้ว

รูมันใหญ่มากไหมคะพอเราดูหีบแล้วอะ

คือด้านข้างด้านข้างผูทั้งหมด
ที่ที่ความสมบูรณ์ก็คือขอบ ด้านบนและขอบด้านล่างโครง อ่า

แล้วมันเจออะไรอย่างที่เจอครั้งแรกไหมคะ?
ถึงขนาดกับมีม้าหินมีโครงเหล็กหรือว่าเจอแค่ดัมเบล

มีโซ่ที่ที่คล้องอยู่กับดัมเบลนะ ครับแล้วก็ ค่ะ
กุญแจ อ่ากุญแจลูกหมากรถ
แล้วเป็นแท่งเหล็กคล้ายคันเกียร์ที่เราเจอ

สามถึงห้าเมตร ครับผม ประมาณประมาณห้าเมตร แล้ว
แล้วตรงนั้นที่เจอมีดพระไม่เจออะไรอย่างอื่นเลยเหรอคะอ่า
หลังจากที่พระเรารู้สึกเจอเป็นชิ้นส่วนกระดูกหนึ่งชิ้นเล็ก
เออ ค่ะ ครับผม ครับผม
กระดูกคนไหมสามารถบอกได้ทันทีไหมคะ

ห่างจากจุดเดิมประมาณสี่เมตรริมฝั่ง
จุดที่เจอที่หนึ่งนะครับจุดที่เจอที่สองที่ว่าโลตันยูหาได้สองร้อยแปดสิบแปดชิ้นคือจุดนี้

แล้วก็ โทรศัพท์มือถือไม่สามารถบอกได้ว่าเกี่ยวไหมไม่ไม่

น่าจะเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นเล็กๆเลยฮะโอธรรมดาอ่า
ทีนี้นะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยเอาแค่ปฏิบัติการจนถึงเมื่อวาน
หรือแม้กระทั่งวันนี้ที่วันนี้ไม่ได้มีปฏิบัติการลงน้ำ

มันต้องค่อยเข้าไปทีละครั้งทีละครั้งใช่ไหมคะ

เอาแค่ของเมื่อวานนี้เนี่ยเท่ากับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ของบ่อใหญ่สุดของบ้านยังคะ
ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่าจากจากจากที่ว่า กบพวกนี้
ทีแรกมันมุดเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันติดรากของมัน ค่ะ
แล้วหลังจากเมื่อวานนี้เราก็ทำการที่ว่าตรงไหนที่เข้าได้เราเข้าเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ บ่อนี้ไม่มีตรงไหนเข้าไม่ได้แล้ว
การวางแผนการตีสเกลทั้งหมด ค่ะ
ผมน้องทุกคนที่ขึ้นมาผมจะต้องสอบถามทุกคนทุกทีม
ไม่ว่าจะทีมตำรวจน้ำบริษัทเอกชนมูลที่โรตันยู
ถามทุกคนทั้งสี่สิบท่านว่ามีปัญหาอะไรใต้น้ำไหม
มีอุปสรรคไหมมีการรับบาดเจ็บจากสัตว์ใต้น้ำไหม

แม้กระทั่งปลาชนหรือปลาตอดอันนี้ผมยืนยันไม่มีครับทั้งสี่สิบท่าน

ตำรวจที่ลงไปทำงานร่วมกันก็ไม่เจอนะครับ
ไม่ชนไม่ตอดไม่หนีไม่ไม่สะบัดไม่สะดุ้งสะดุ้งน้องสะดุ้งนะ
อันนี้ขอยืนยันทั้งสี่สิบท่านแล้วก็หน่วยงานราชการ
ที่ลงไปกับเราคือเจ้าที่ตำรวจน้ำก็ยืนยันว่าไม่มีครับ
ค่ะ ขอปิดท้ายสองบ่อนี้ไม่รู้มีหรือไม่มี

ยังครับเบื้องต้นเรารับแจ้งได้ค้นหาแค่บ่อใหญ่บ่อเดียวครับ
ที่เหลือเนี่ยต้องอยู่ที่ทางเจ้าที่สั่งการอีกทีครับ
จะมีการขุดพื้นดินตรงไหนของบ้านไหมคะ

รออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะคือคือเราจะเช่นเราจะไม่ได้แบบประชุมกันว่า ใช่ครับ
เดี๋ยวอีกสักสองวันนะเดี๋ยวมาสงสัยได้ค้นบ่อด้านหลัง

เดี๋ยวมาอีกสักอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้ขุดดินตรงนั้นตรงนี้ของบ้าน
ยัง ยังครับก็คือเพียงแค่เจ้าที่สั่งเราว่าให้เราเตรียมพร้อม
เราก็ได้แจ้งเจ้าที่ไปว่าทางมูลที่ร่วมตันยูนะครับ
พร้อมนะครับไม่ว่าจะบุคลากร

ทางเจ้าที่สั่งมาหรือร้องขอมาว่าต้องการอะไร